เอาจี นี่เอ้า ครับผม

เหรอมีคำสั่ง ลูกเจ้า ฮะ
ของรายการ เฮ้ย

เหมือนกัน ใจตรงกัน ยืนยันนะคะ

ถูกที่สุด ผมขอตอบว่า

โมตามือ หนึ่งร้อยสามสิบกรัม
ราคาอยู่ที่ อ้าวสามสิบหกบาท คุณคะ และอันที่

โอเล่รสแตงโมขนาดร้อยเมตรค่ะ
ราคาอยู่ที่ สามสิบแปด

ยวกลิ่นแตงโมห้าร้อยมิลลิลิตร

คุณโยคุณบีกลับบ้านตั้งแต่
ข้อแรกเลยนะคะ ราคา
อยู่ที่ และราคาอยู่
ที่ ยี่สิบห้าบาท เฮ้ย
เก่งนะถูกต้องโออิชิ

ถูก ข้อต่อไป

นอน เออ โอ้เฮ้ย ลูกค้าเข้าแต่ โอ้โห
วันเลย อ้าว สวัสดีครับเสีย
สวัสดีครับ มีอะไรให้รับใช้ไหมครับ สวัสดี ค่ะ
ถึงจะรวยมากมายจนล้นฟ้า

ใช่จะหาสุขได้ในทุกที่

ผมเนี่ยรวยที่สุดในปัตตภี
ช่างสุขีที่ใช้เงินตันละลา
เสีย นี่เสียไปรวยอะไรมาทำธุรกิจอะไร ครับ
ทำไมรวยขนาดนี้ฮะ เอา แล้วตาลอยแล้ว อ้า ว
เมื่อก่อนเคยมีฟาร์มปลา
เฮ้ย เฮ้ย พอได้กำไรฟาร์มปลาแล้วเป็นไง
เอ้าก็เอาไปเลี้ยงกุ้ง ไปลงฟาร์มกุ้ง
ใช่เลี้ยงกุ้งไปเลี้ยงกุ้งมาไม่น่าเชื่อ
เป็นไงเสีย ออกน้ำเต้าหมดตัวเลย โอ้ เสียนี่ ติ้ง อย่าติ้งตองดิเสียเอา จริงๆดินี่ ระเบิด เสีย ล้อเล่นเฮ้ยเดี๋ยวทำไมเสียต้องพูดไปหัวเราะไปด้วยอะ เสียดีใจไงเสียไม่ได้

เสียดีใจ อะไร เสียครับ แล้วเสียรวยขนาดไหนบ้านบ้านเสียอยู่ที่ไหนเนี่ยผมไม่เห็นรู้เลย บ้านนี่ติดบางนาตราด อุ้ยไบเทคแน่เลยแถวไบเทคบางนา ริมถนนบางนาตราดนะ เฮ้ยอีกห้ากิโลเดินถึงตลาด

ห้ากิโลถึงตราด ถึงตลาด อ้าวมาฉีก ไอ้น้อง ไอ้น้อง
ครับผม เห็น
งี้นะ เอา ตังค์ไป เสีย เสียเล่นผิดอะ เสียเล่นผิดอะ เดี๋ยวเสีย เคลียร์มุกเมื่อกี้ก่อนดีกว่า

คนรวยเขาต้องเขาเรียกว่าออร่าอำนาจเลย

ของเสีย เปล่าถามเฉย ออกมาได้ดอกนี้ คือคือทำไม
จำเสียก็ไม่จำ ไอ้มุกตลาดเสียไปตลาดอะไรเขาเสีย

เฮ้ย พารากอน เฮ้ย พารากอน

จะบอกว่ารถมันติด ไม่เผื่อน้องไปกันได้เผื่อเวลาไง

รถบัสแค่รถบัสอย่างเดียวเหรอที่บ้าน โอ้ย
ก็รถบัตรรถเบนท์รถเข็นรถไถ
จักรยานมอเตอร์ไซค์ฮุนไดโปเช่
ปาเจโร่วีโก้โตโยต้าแลนเซอร์
กินี่ ติตตี้ แคมเมอรี่ ทีด้า
อาทิตย์ไททันฟอนเทียนิสสัน

โอ้ย

แต่ตอนนี้รถเสียเสียหมดแล้ว

เอาเลย เบรกเบรกเบรก
สะบัดคาดเสียเกียร์หลุด
เครื่องสะดุดเพลาหักสลักหาย
หัวเทียนห่างยางแป๊บแหนบตาย
ได้ไม่จ่ายเครื่องไม่ชาร์จสตาร์ทพัง
เดี๋ยวนะมึงสนุกอยู่คนเดียว
แล้วเสียมาวันนี้เสียจะซื้ออะไรเหรอครับ
หรือว่าจะมาเซ้งร้านพวกเรา
โอ้ยไม่ได้เซ็งร้านหรอกจะมาปรึกษาจะมาระบายหน่อย

เออเอาไปซื้อแบงก์กาโม่หมดแล้วครับ โอ้โห

ก็ เพิ่งจีบแฟน อ๋อ

อยากจะพาแฟนไปกินอะไรนุ่มๆลิ้นหน่อย

เฮ้ย นะ

ตีนเป็ดตีนไก่ที่ตุ๋นเอาไว้ไง

ใช่ไหมยังไม่ย่อยเลยเนี่ย บ้านี่ฟันกูเหยิน มองเป็นอะไรเอ้า ไม่ใช่ ไม่ใช่ซุปเปอร์ตีนไก่ เสียรู้ด้วยว่าทำไมตีเหลือง

ฮะ เออเสียมีแฟน

อยากพาแฟนไปกินตับมากกว่า

เฮ้ย อุ้ย เฮ้ยเสีย
คบกันด้วยยังไม่เคยกินเลย

แต่บ้าเหรอ มันต้องมีชั้นเชิงหน่อยดิ ทำยังไงอะ

เออเสียแล้วเรื่องแบบนี้เสียอย่าพูดดัง
คนเยอะแยะเสียกระซิบดิจะพาแฟนไปไหนนะ

พี่ไม่ออกไมค์เลยล่ะพูดขนาดนี้
พี่พูดเองนะเดี๋ยวผมไปเอาไมค์ก่อน

พี่พูดเองพา แฟนไปกินตับแล้วมา ตาเหลือกใส่ ผมด้วย เออ เต็มปาก เต็มคำ
หมายถึงตับเป็ดตับไก่อะตับย่างอะไรอย่างนี้

อ๋อ จะพาเขาไปกินหน่อย

ได้ ตับหมูเพราะว่าตับหมูเนี่ยราคาไม่แพง

เตี่ยเชื่อผมตับไก่ดีกว่าอร่อยแล้วก็ราคาไม่แพงถูกด้วย

ตับหมูกับตับไก่เนี่ยราคามันต้องแพงอยู่แล้วเพราะมันซื้อง่ายขายคล่อง

เฮ้ย พี่เสีย เป็ดราคาจะ

ตับไก่ถูกสุดและ อร่อยด้วย ตับ ไก่ ตับถูกสุด เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
ตับอะไรถูกที่สุด

เอ้า แล้วสรุปแล้วตับหมูตับไก่ตับเป็ดตับแบบไหนราคา ถูก ที่สุด ถูกที่สุดเอาละสิครับกับของชิ้นใหม่มาในรูปแบบละครจีนจะเป็นยังไงรอลุ้นและ